เรื่องของอุบัติเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
เกิดขึ้นวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อย
หลังจากที่ทุกคนกลับภูมิลำเนา
กราบไหว้พ่อแม่ไปพบกับครอบครัวเรียบร้อยแล้ว
และต่างคนก็ต่างจะเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมนคร
เดินทางจากจันทบุรีนะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถตู้ผู้โดยสารเต็มคัน
จันทบุรีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมนคร
ชนประสานงากับรถกระบะ
ที่รถกระบะก็มีผู้โดยสารนั่งมากว่าสิบคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
จนทำให้เกิดไฟลุกท่วมทั้งรถตู้และรถกระบะ

ก็เกิดขึ้นในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในช่วงกลางวัน

ไปพบเหตุการณ์ที่ไฟกำลังลุกไหม้รถตู้โดยสาร
ประจำทางสายที่ เก้าเก้าศูนย์เจ็ด กรุงเทพจันทบุรี
ทะเบียน หนึ่งห้า หนึ่งสามห้าสอง กรุงเทพ

หมายเลขทะเบียนหนึ่งทพ๒๔แปดสามกรุงเทพมนคร
พังยับเยินทั้งสองคันนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำดับเพลิง
ทั้งสิ้นสามสิบนาทีจนเพลิงสงบลง

ไม่สามารถช่วยผู้โดยสารออกมาได้
ทั้งจากรถตู้และรถกระบะนะครับ
ทำให้คนที่มากับรถตู้
เสียชีวิตทั้งสิ้นสิบสี่ศพ
เป็นชายสี่ศพเป็นหญิงสิบศพ

มีผู้โดยสารที่มากับรถกระบะ

เป็นชายห้าศพเป็นหญิงหกศพ

มีผู้รอดชีวิตเพียงสองคนเท่านั้น

รวมทั้งสิ้นจากเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลด
เหตุอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น
มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบห้า ศพ

ที่เป็นนิสิตแพทยศาสตร์ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยด้วย
และมีคนสำคัญคนอื่นอีกนะครับ
ที่พ่อแม่แล้วก็ญาติมิตรเนี่ย
ต่างเศร้าเสียใจต่อการจากไปนะครับ

ได้เดินทางไปรับฟังคำตัดสินของศาลจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งอ่านคำพิพากษาคดีรถตู้โดยสารสายกรุงเทพจันทบุรี
เสียหลักพุ่งข้ามเลนชนกับรถกระบะที่อำเภอบ้านบึง
วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนมีคนตาย ยี่สิบห้า ศพนี้
โดยยกฟ้องบริษัทคิวรถตู้โดยสารนะครับ
ด้วยเหตุผลแบบนี้ครับ
โดยทนายความของฝ่ายโจทย์
คือของผู้เสียหายและของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยคำพิพากษาของศาล
บอกว่าสารพิพากษายกฟ้องบริษัทเจ้าของรถตู้
เนื่องจากนายสุมนเอี่ยมสมบัติคนขับรถตู้

ยังไม่ได้บรรจุเป็นพนักงานของบริษัทดังกล่าว

แต่ได้ให้บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขศ.
เป็นผู้จ่ายค่าสินไหมทดแทนจำนวนทั้งสิ้น
ล้านบาทให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
การที่สารได้ยกฟ้องห้างหุ้นส่วนจำกัด

เพราะสารมองว่าไม่ใช่นายจ้าง
หรือเป็นตัวตายตัวแทนของคนขับ
แต่ในส่วนของบขศถือว่าเป็นหน่วยงาน
ที่จัดทำสัญญาสัมปทานเกี่ยวกับรถตู้โดยสาร

รวมไปถึงลูกชายของคนขับรถตู้

ต้องจ่ายค่าเสียหายให้แก่ฝ่ายโจทย์ทั้งหมดนะครับ
นายโสพลหนูรัฐนายความฝ่ายโจทย์

การเยียวยาเหยื่อรถตู้ ยี่สิบห้า ศพ
สารชั้นต้นจันทบุรีพิพากษาให้จำเลย
รับผิดต่อโจทย์ทั้งสิบสี่รายที่เข้าชื่อยื่นฟ้อง
โดยกำหนดเป็นค่าทำศพค่าขาดอุปการะ

บางคนจะได้รับค่าเสียหายต่อทรัพย์เป็นรายบุคคลนะครับ
ซึ่งจะมีการดำเนินการไต่สวนตรวจสอบ
ไล่สำนวนที่ทีละคนทีละคน
มีการบวกลบตามอัตราสินไหมที่กำหนด
แต่ที่น่ายินดีว่าจะมีการจ่ายสินใหม่ให้แก่ผู้บริโภค
เป็นค่าเสียหายนอกเหนือจากที่ทนายเรียกร้องอีก ห้าแสนบาทนะครับ
แล้วก็รายที่จะได้รับมากสุดก็คือ
นายพรมพฤษหรือว่าน้องกันกศิริวรานนท์นิสิต
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้รับจำนวน แปด ล้านบาท

โดยส่วนมากก็จะได้ค่าทดแทนรายละ ห้าแสนบาท
แบ่งเป็นบีดา ห้าแสน บาท มารดา ห้าแสน บาท
หากเหลือบีดารายเดียวก็จะได้รับ ห้าแสนบาทด้วย
นี่คำเปิดเผยจากในส่วนของทนายนะครับ
แล้วก็ทนายยังบอกอีกนะครับว่าจากนี้คงมีการยื่นอุทธรณ์ในคดี
เพราะเชื่อว่าบริษัทบขศคงไม่ยินยอมจ่ายเพียงเจ้าเดียว
ต้องให้บริษัทรถตู้มีส่วนร่วมในการจ่ายค่าทดแทนด้วย
ก็อาจจะมีการยื่นฟ้องถึงสารดีกาเลย
เพราะถือว่าเป็นคดีตัวอย่างที่ก่อประโยชน์กับผู้บริโภคและประชาชนส่วนมาก

มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่าที่คิวรถตู้
จนกระทั่งเส้นทางการเดินทางนะครับ

แล้วก็หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องของกฎหมาย
ที่บอกว่าจะออกมาตอนแรกห้ามนั่งท้ายกระบะอะไรแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามีการตรวจสอบเมื่อเหตุครั้งที่แล้ว
บอกว่ารถตู้คันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สองมกราคมปีหกศูนย์เนี่ย
ขับรถถึงห้าเที่ยวภายในสามสิบเอ็ดชั่วโมง

วนแบบไม่ได้พักเลยนะคะเพราะว่าคนก็มาใช้บริการเยอะ